คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะในวัดนี่แตกตื่นกันหมดเลย
เพราะอะไรจากเรื่องความฝันเป็นความจริง
เจอลูกจอราเข้ค่ะ
พระลูกวัดเนี่ยเจอลูกจราเข้และเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดู
ตรงรูตรงโพรงที่เจอลูกจราเข้

จะมีอีกหลายตัวพ่อแม่มันอีกต่างหากนะฮะ
ไหนดูรูหน่อยรูไหนที่เจอจระเข้คะ

รูนี้นะครับเนี่ย ถ้าเป็นรูนี้นะครับ
เพราะน้ำมันท่วมเมื่อคืนไหนดูนั่นเนี่ยโอ้โห ชักเก่งชักเก่งเลย ชัดเจนเลยชัดเจนเลย
แล้วคุณคิดดูสิคือพระต้องจับจราเข้เองเลยเหรอคะ

ฝันว่ามีจราเข้ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้
พอตื่นจากฝันมาได้ยินเสียงร้องจราเข้
ก็เลยเดินไปดูเอ้าเจอจราเข้จริงๆด้วย สามตัว แล้วฮะ ใช่ ค่ะ เออ

คือไปจับได้เนี่ยจับได้อยู่ตรงใต้หอฉันร้าง
ตรงห้องน้ำร้างที่อยู่ในวัดนี่แหละค่ะ
อย่างที่บอกไงพระธนโรธคล่องแคล่วเนี่ย
โอ้แหม่นามสกุลนี่คือเหมาะกับการจับจราเข้มากเลยนะคะ

ใช่ค่ะคือพระท่านก็เล่าให้ฟังว่าฝัน
ฝันว่าเห็นนี่แหละจราเข้ไหว้ไปไหว้มาอยู่ใต้หอฉัน
ฝันติดต่อกันสามวันเลยนะจนมาเมื่อวาน เอ๊ะได้ยินเสียง

พระท่านบอกพอมาเงียบหูฟังได้ยินเสียง
จราเข้มันร้อง เนี่ยแล้วสุดท้ายพอไปดูค่ะ
จับได้ทั้งหมดสามตัว ยาวสักประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนนะ
ใช่ตอนแรกนะเจอสองตัวก่อนช่วงกลางวัน
พอช่วงค่ำเอาเจออีกตัวส่วนเจ้าตัวนี้มันตายคุณ
ใช่ ผู้สื่อข่าวของเราถามตัวนี้มันตายได้ยังไง
พระท่านบอกไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าพอไปเจอมันตายแล้ว
น่าจะโดนตัวเงินตัวทองฆ่าไปหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ทีนี้เขาก็แจ้งกู้ภัยลงมาตรวจสอบนะคะ
ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ป่าชายเลนไงมันก็จะมีน้ำเค็มท่วมอยู่
แล้วตอนที่ไปดูนะคุณเจอพวกรอยเท้าสัตว์เลื้อยคานเพียบเลย

กลางคืนตรงนี้ด้วยความที่มันเป็นป่าชายเลน
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปหาจราเข้เพิ่มเติมไม่ได้หรอก

เจ้าหน้าที่พยายามไปดูซิข้างใต้ปูนตรงนี้
หรือว่าซอกอะไรต่างหรือว่าโพรงอะไรต่าง
แต่เป็นการหากลางคืนมันก็เลยอันตราย
ไม่สามารถทะลุทะลวงเข้าไปหาได้
เดี๋ยวตอนกลางวันต้องไปดูอีกทีนึง
ส่วนสามตัวที่จับมาแล้วบอกว่าตายตัวหนึ่งถูกไหม
ตัวเขาก็ส่งไปทางกรมประมงให้มารับไปดูแลต่อ
นิดนึงนะทีมข่าวก็ถามว่าพระท่านจับยังไง

ก็พอได้ยินเสียงแอบอัตมาก็เงียบหูฟังเดินไปตามเสียงนะฮะ
ปรากฏเห็นจราเข้มันว่ายอยู่ในน้ำจริงด้วย
สักพักนึงมันขึ้นมาบนบก

อาตมาก็เลยเอาไม้กดหัวมันไว้ก่อน
จนมันนิ่งนะฮะอัตมาถึงจับมันได้นะครับ

แล้วก็ประมงจังหวัดฉะเชิงเซาลงพื้นที่ไป

ปรากฏว่าจราเข้ที่เจอเนี่ย
เป็นลูกจราเข้น้ำเข็มอายุสักประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะ

สันนิษฐานว่าน่าจะโดนตัวเงินตัวทองมางาบไป

ใช่ค่ะผู้นำชุมชนเขาเลยบอกว่าต้องไปแจ้งชาวบ้านเลยนะ
ถ้าเกิดเจอแบบนี้แจ้งทางอำเภอบางปะกง
จะแจ้งประมงจังหวัดก็ได้แล้วเขาขอความร่วมมือเลยอย่า
อย่าเอาความเชื่อแบบนี้มาว่าจะต้องแก้บนด้วยจราเข้
เพราะว่าหลังจากที่เราปล่อยแก้บนไปแล้ว
แต่มันจะกลายเป็นบาปเพราะว่าถ้าเกิดมันไปงับคนอื่นเข้า
เออมันไปทำอันตรายแล้วอย่างเงี้ยคนอื่นเดือดร้อนอะนะคะ ลองคิดดูถ้ามันโตนะแล้วตอนนี้ยิ่งเป็นข่าวเป็นคราวนะจระเข้บางปะก